คุณสลันพัฒน์ครับสวัสดีฮะอยู่ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมคะประเพณียี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หรือว่าประเพณีลอยกระทงในปีนี้บรรยากาศเริ่มคึกคักนะคะ
หลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเปิดให้มีการกลับมาท่องเที่ยวกันอีกครั้งค่ะ
ซึ่งปีนี้ถือว่ามีไฮไลท์หลักจะมีการเปิดประเพณียี่เป็งในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ประตูท่าแพ
ส่วนที่จุดดังกล่าวนี้ก็จะมีการแสดงดนตรีพื้นเมืองรวมไปถึงการโชว์กระทงใหญ่
ซึ่งมีการตั้งประกวดทั้งหมดกว่า ยี่สิบ กระทงรอบตัวเมืองเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ
การจัดงานในปีนี้นะคะมีการปรับรูปแบบใหม่ค่ะโดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์
Live Streaming นะคะแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ
ได้สัมผัสความสวยงามความงดงามของประเพณีภูมิปัญญาจังหวัดเชียงใหม่
ในปีนี้ประเพณียี่เป็งนะคะจัดขึ้น สิบเก้าถึงยี่สิบ
พฤศจิกายนบริเวณตั้งแต่หน้าเทศบาลเมืองเจียงใหม่
ข่วงประตูท่าแพข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์บริเวณรอบคูเมือง
รวมไปถึงนะคะได้มีการจัดต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนจังหวัดเชียงใหม่
มีกิจกรรมประกวดกระทงใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมตามผางปะตื้อส่องฟ้าฮักษาเมือง
ซึ่งในปีนี้นะคะสังเกตได้ว่าถ้าคุณผู้ชมที่มาจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มาร่วมงาน
ในครั้งนี้ก็จะได้ชมแสงสินประทีปเบิกฟ้า
ซึ่งก็มีการประดับคมล้านนานับหมื่นดวงสว่างสวัยทั่วเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

ของการจัดงานครั้งนี้จะอยู่ที่บริเวณประตูท่าแพรนะคะ
ซึ่งก็จะมีการประดับประดาไปด้วยโคมพัดล้านนาที่สูงที่สุดในโลก
สูงกว่า เจ็ดจุดสองห้า เมตรนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองโอกาสที่เมืองเชียงใหม่
อายุครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปีอีกด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะบริเวณจุดต่างๆตั้งแต่หน้าเทศบาล
ไปจนถึงลานสามกษัตริย์ประตู ถือว่าประตูช้างเผือกนะคะ
รวมไปถึงจุดที่ประตูท่าแพรก็ได้มีการนำรถกระทงใหญ่มาจอดค่ะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เที่ยวชมความสวยงาม
แล้วก็เป็นการประกวดกระทงกว่า ยี่สิบ กระทงใหญ่นะคะในปีนี้
ขณะที่ด้านของนางมณีการหอมชื่น
ประธานชมรมบ้านเอื้อรักไทยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าวันนี้มาพร้อมกับกลุ่มนางรำสิบเอ็ดคน
เพื่อมาฟ้อนเทียนค่ะเป็นการบูชาเมืองเชียงใหม่
แล้วก็เป็นการถวายองค์สามกษัตริย์
เพื่อที่จะประกอบความเป็นสิริมงคลให้กับประเพณีทางเหนือของชาวล้านนาอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่ถือว่าชาวเชียงใหม่เองก็รณรงค์นะคะ
เพื่อที่จะให้มาร่วมงานจังหวัดเชียงใหม่ในขณะเดียวกันในวันนี้นะคะ
จุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นช่วงของประตูช้างเผือกนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่มีกลุ่มนักศึกษากลุ่มดนตรีพื้นเมือง
มาเตรียมที่จะแสดงดนตรีพื้นเมืองขณะเดียวกัน

ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดไฟมากนักนะคะ

ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นึงตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
จะมีการเปิดไฟเพื่อให้เป็นโคมล้านนาที่สวยงามนะคะ

เป็นกระทงของสถาบันจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ

ซึ่งก็เป็นการจัดตั้งรถกระทงใหญ่นะคะ
มาจอดในจุดดังกล่าวนี้ให้ประชาชนได้ชมความสวยงามอีกด้วย
ขณะเดียวกันนะคะมุมฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ได้เป็นมุมที่นักศึกษากลุ่มดนตรีพื้นเมืองนะคะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มาเตรียมทำการแสดงในคืนนี้อีกด้วยค่ะ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะของการเตรียมที่จะจัดงานประเพณียี่เป็ง สองพัน
ในวันนี้นะคะถือว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้รณรงค์
ทั้งเรื่องของการงดปล่อยโคมไฟนะคะ
รวมไปถึงการปลอดสุราแอลกอฮอล์

ก็จริงเมื่อกี้ที่เขาจัดเป็นซุ้มก็เลยคงจัดเป็นซุ้มแทน

อย่างทุกทีจะเป็นการแห่ถูกไหมคะ
ที่เชียงใหม่ก็จะแบบขับรถไป
แล้วก็มีบรรดาคนสวยงามนางนพมา

ที่ทำให้แบบพื้นฐาน เป้ามาดี ไปถอดแมสให้ประชาชนเห็นก่อน

นี่มีแต่คนบอกว่านางนพมาศแองจี้น่ารักมาก อืม ขอบคุณค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลาพบ
กันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่สิบห้า